มาตามต่อเรื่องของนักท่องเที่ยวสาวชาวรัสเซีย

ซึ่งตอนนี้ยังหาตัวเธอไม่พบนะคะ
แล้วมีคนไปพบตอนจุดตรงนั้นคือแถวหน้าหาด

คือมีเจ้าหน้าที่คือรอพอที่เขาอยู่ริมชายหาด
เขายืนยันเขาบอกว่าจริงเห็นเนี่ยแหม่มสาวรายเนี้ย
แรกลงไปกับเพื่อน แล้วเดินขึ้นมาแล้ว ครับ

แต่เรื่องนี้ยังไงตกลงมีคนเห็นเธอขึ้นมาจริงหรือเปล่า
แต่มันไปพบว่ามีหลายสิ่งหลายอย่างที่ถูกทิ้งเอาไว้อยู่ริมหาดนี่สิ
เหตุการณ์เกิดขึ้นนะคะคุณผู้ชมค่ะช่วงกลางดึก

เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.สาคูอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ต
คือเขาก็รับแจ้งแหละว่ามีนักท่องเที่ยวหญิงชาวรัสเซียหายตัวไปค่ะ
ทราบชื่อต่อมาก็คือเธอชื่อว่าอิลิน่า ราเชนโกนะคะ
อายุห้าสิบสามปีแล้วก็มีอาการหลงลืมเหม่อลอย

เธอเข้าพักเมื่อวันที่ สิบหก ตุลาคมมีการเปิดห้องพักไว้ สาม ห้อง
กำหนดในการกลับประเทศเนี่ยคือวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมนี้
โดยมีคนพบเธอครั้งสุดท้ายอย่างที่บอกคุณผู้ชมที่หาดในทอน

มีคนเห็นเธอเดินข้ามถนนหน้าโรงแรมมาที่ต้นเตยริมหาด
ห่างจากโรงแรมตรงนั้นเนี่ยสักห้าสิบเมตรนะคะ
เจ้าหน้าที่เองก็พยายามไปค้นหาโดยรอบบริเวณ
แต่ไปเจอรองเท้าผ้าเช็ดตัวขวดน้ำดื่มถูกทิ้งเอาไว้ตรงริมหาดนะคะ
ทีนี้เมื่อคืนนี้ค่ะทางด้านของท่านรองผู้ว่าภูเก็ตนะคะ

มีการประชุมวางแผนร่วมกับทีมค้นหาพร้อมกับญาติของตัวแหม่มสาวรัสเซียรายนี้ด้วย
ประชุมกันแล้วก็มีการออกค้นหาตามจุดต่างๆทั้งทางบกทางทะเล
ยังไร้วี่แววคุณผู้ชมคะนี่คือภาพของเธอนะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราต้องลงพื้นที่ไปตรวจสอบเรื่องนี้กันหน่อย
จุดที่นักท่องเที่ยวหญิงชาวรัสเซียคนนี้ไปเล่นน้ำเป็นจุดสุดท้าย
อย่างที่บอกมันคือบริเวณชายหาดในทอน

ปักเตือนแล้วนะฮะ ครับ โอ้โหดูคลื่นสิฮะ ปักเตือนแล้ว เพราะอะไรคลื่นลมแรงไงคะคลื่นสูงค่ะนะคะแสดงว่าอันตรายนะคะตรงนี้ท้องฟ้ามืดครึ้มค่ะทีมข่าวของเราไปทีมข่าวบอก
แต่ยังมีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะคะไปเล่นน้ำกันอยู่บ้าง

ขนาดเตือนแล้วนะครับ อันตรายฮะอันตรายเหมือนกันนะ
ชื่อว่าคุณทวีชัยคำนวณอายุ สามสิบหก ปี
พี่ทวีชัยเล่าแบบนี้ว่าเที่ยงของวันที่ยี่สิบที่ผ่านมา
ตอนนั้นเนี่ยฝนมันกำลังตกเลยคุณนักข่าว
คลื่นทะเลผมอยู่ตรงนั้นผมรู้วันนั้นมันคลื่นสูง
ผมก็เลยทำอย่างนี้เป่านกหวีดยาวสามครั้ง
ปี๊ดปี๊ดปี๊ดยาวเพราะอะไร

แล้วทำสัญลักษณ์มือตั้งฉากให้นักท่องเที่ยวเข้าใจ

ตอนนั้นนักท่องเที่ยวสาวชาวรัสเซียคนที่สูญหายไปเนี่ย
เห็นว่าไปลงเล่นน้ำทะเลกับเพื่อนผู้หญิงอีกสองคน

ก็เห็นหลายคนเร่งเลยรีบเดินขึ้นฝั่งกัน
ตัวเขาเองเขาบอกเขาก็ไปตรวจดีแล้วนะ
เอ๊ะก็ไม่มีใครหลงเหลืออยู่บนหาดแล้วนะ
แล้วยังไงส่วนของแหม่มรัสเซียคนนี้
เขาบอกว่าเห็นใส่ชุดว่ายน้ำสีแดงสลับดำ
รปภเห็นเธอเดินขึ้นฝั่งห่างจากจุดที่เดินลงหาดไปนะคะคุณผู้ชม

กลับไปตรวจสอบก็ไปเห็นว่าเอ้า มีรองเท้าแตะ

เนี่ยถูกทิ้งเอาไว้หนึ่งคู่คุณผู้ชมลองดูนี่นี่นี่อันนี้เลย

มีผ้าเช็ดตัวอันนั้นนะคะสีแดงๆนั้นนะคะของโรงแรม
วางเอาไว้อยู่ตรงโคนต้นไม้ตรงจุดที่เธอเดินไปลงเล่นน้ำ
รปภยืนยันบอกผมเห็นเธอเดินขึ้นฝั่งไปแล้วนะ

แกเดินไปเรื่อยนะ
ตอนนั้นลักษณะยังไงคลื่นสูงเหมือนตอนนี้ไหม ครับคลื่น

พายุก็เข้าครับมันลมแรงครับ ค่ะ ความคิดของเรานะคะ เราสันนิษฐานว่าพี่เขาน่าจะขึ้นมาแล้วหรือว่าถูกคลื่นซัดไปหรือยังไงไหม
เขาขึ้นมาแล้วนะครับแต่เขาเดินไปเรื่อยครับตรงนั้น

ครับมีคนเห็นครับคนนุ่งก็เห็นอยู่ครับ
เออเนี่ยพี่รอพอบอกว่าก็เขาขึ้นมาแล้วนะ

ยังคงมีการระดมกำลังค้นหากันอีกนะคะ
ทั้งทางพื้นดินเองทั้งทางน้ำเอง
ก็ไปเน้นค้นหาเอาบริเวณทางลงเขาอุทยานสิรินาถค่ะ
ลงไปตรงบริเวณหน้าหาดในทอนนะคะ
ความยาวเนี่ยต่อเนื่องกันประมาณสัก สิบสาม กิโลเมตร

นับจากทางแยกเข้าบ้านสาคู
เลี้ยวไปนะคะเลี้ยวซ้ายไปนะสักสามกิโลก็

มีการแบ่งกำลังค้นหาทางทะเลด้วย
ภาคพื้นดินเนี่ยจะเป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองนะคะ
ส่วนทางทะเลเนี่ยก็จะเป็นเนี่ยกู้ภัยทางทะเล
ก็จากหาดในทอนใหญ่ไปหาดในทอนน้อย
เจ้าที่กู้ภัยก็จะเดินลัดเลาะไปตามโขดหินนั่นแหละค่ะ

ทีนี้ทางด้านของพันธบรวจเอกพิเชษพงศ์ค่ะ
ภูมิกับนะคะคือท่านออกมาเปิดเผยแบบนี้

เดินทางมากับเพื่อนเจ็ดคนนะคุณ
คือมีผู้ใหญ่มาสี่คนมีเด็กมาสามคน
เขามากันเป็นแบบกรุ๊ปทัวร์ท่องเที่ยว
คือตั้งแต่เนี่ยมาตั้งแต่ สิบหก ตุลาคมที่ผ่านมา
เขาบอกว่าเธอเดินทางมาเที่ยวที่ไทยหลายครั้งแล้ว

พักที่ห้องพักเนี่ยเธอพักเนี่ยเธอพักคนเดียว
ช่วงเที่ยงของวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมที่ผ่านมา
อย่างที่บอกย้อนกลับไปก็คือวันนั้นเธอลงไปเล่นน้ำที่หาด
แล้วรปภมีการที่ฉันบอกไงว่าเป่านกหวีด ใช่ไหม ครับ
แล้วบอกว่าอืมเป็นสัญญาณเออคลื่นมันแรงแล้ว
ก็เป็นสัญญาณให้ทุกคนขึ้นจากหาด
เขาก็บอกว่าเพื่อนก็ขึ้นมาแล้วนะ
แต่ก็ไม่ได้มีใครหันไปตรวจสอบต่างคนต่างขึ้น
ว่าอ่านเนี่ยตกลงแล้วเธอเนี่ยขึ้นมาหรือยัง

เห็นบอกว่าเพื่อนไปตามหาที่ห้อง
แล้วไม่เจอตัวก็เลยไปแจ้งเจ้าหน้าที่ค่ะ มาช่วยกันติดตามค้นหาตั้งแต่คืนวันแรกแล้วครับแต่ว่าตอนกลางคืนเนี่ยเราก็ยังค้นหา
ไม่พบแล้วตอนเช้าต่อมาวันที่ยี่สิบเอ็ดจนกระทั่งมาวันนี้ยี่สิบสองเราก็ค้นหาต่อเนื่องมาโดยตลอดครับผม มีข้อมูลบอกว่าเหมือนเธออาการเหม่อๆแล้วเดินอะไรอย่างเงี้ยมีอาการป่วยหรือมีอะไรนอกจาก ก็ตรงนั้นไม่ไม่ไม่ได้ให้ข้อมูลยืนยันขนาดนั้นนะครับ ครับก็ปกติดีครับ ค่ะ
ครับ มีบางคนเห็นว่าเธอเดินเหม่อนี่คือเพื่อนยืนยันว่าเธอไม่ได้ป่วยหรือไม่ได้มีอาการ ไม่ได้มีครับไม่มีครับไม่มีครับ อืมเนี่ยนะคะเอาคุณผู้ชมคะทีนี้ลองเราต้องคุยให้รอบด้านเนอะ

ชาวบ้านในพื้นที่นะคะ คุณมลพัฒน์จันน้ำอ่าง

ตัวเขาอยู่อาศัยอยู่แถวนี้มายี่สิบกว่าปีแล้วนะ

มักจะเห็นว่ามีเรื่องของนักท่องเที่ยวไปจมน้ำเสียชีวิตมาก็เยอะ
แล้วยิ่งเป็นช่วงมรสุมคลื่นลมแรงเนี่ยโอ้โหตรงนี้ลมมันจะแรงมากคลื่นมันจะสูง

จมน้ำถูกคลื่นซัดไปจริงก็รอสามวันก็น่าจะลอยขึ้นฝั่ง
คลื่นก็จะซัดมาเกยที่โขดหินหน้าหาดนั่นแหละริมหน้าผาตรงนั้น
คืออันนี้เธอก็เห็นมาหลายเคสนะคะก็เลยเล่าแบบนี้
ตำรวจก็ให้ข้อมูลนะคะกับทางเพื่อนที่เดินทางมา
กับหญิงรัสเซียที่หายไปเนี่ยบอกว่าอยากจะให้ตำรวจเร่งตามหา
ไม่อยากให้ตัดประเด็นเรื่องของการลักพาตัวไป
เพราะว่าผู้สูญหายรายนี้ทำงานในตำแหน่งค่อนข้างสูง
ของบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งในรัสเซีย
ถ้าใครพบเขามีรางวัลให้ด้วยถึง หนึ่งหมื่น ดอลลาร์สหรัฐค่ะ
คิดเป็นเงินไทยก็ประมาณสัก สามแสน กว่าบาท
ใครเจอเบาะแสแจ้งได้ทุกโรงพักในพื้นที่ภูเก็ตนะฮะ